เจ้าหน้าที่ไปเจอเป็นชายชาวออสเตรเลีย
อายุ ห้าสิบเก้า ปี พบเป็นศพอยู่ที่หาดก้นอ่าวที่ระยองค่ะ
สภาพที่ไปเห็นก็คือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย
แล้วก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย

ว่าสาเหตุที่ชายชาวต่างชาติคนนี้เสียชีวิตเพราะอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตั้งเอาไว้สองประเด็น

ผู้ชายคนนี้ทานยาไวอากร่าไปแล้วก็ไปลงเล่นน้ำ

หรืออาจจะเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบ

โดยเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบสภาพของศพ
วัย ห้าสิบเก้า ปีเป็นชาวออสเตรเลียนะคะ
จุดที่พบศพก็คือบริเวณหาดก้นอ่าว
ที่บ้านเพอำเภออำเภอเมืองระยองนะคะ
ในสภาพศพก็เปลือยกายไม่สวมเสื้อผ้า

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านเพ
ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็แพทย์เวร

พอเขาชนะสูตรก็ไม่พบบาดแผลอะไรค่ะ

แล้วก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ทีนี้พอหลังจากพบศพ
ก็ต้องไปตรวจสอบที่โรงแรมใกล้เคียง
เข้าไปดูภายในห้องพักที่

แล้วก็เปิดห้องพักห้องนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม
ในห้องมีทรัพย์สินต่างเป็นกระเป๋าสองใบนะคะ

แล้วก็อีกใบหนึ่งก็สีดำใส่เอกสารใส่ยา

ระบุว่าเดินทางเข้าไทยตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคม
แล้วก็เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแผงสีฟ้า
มันมีสี่เม็ดแล้วมันหายไปเหลือสองเม็ด
อันนั้นเป็นยาไวอากร่า

แล้วก็ยังเจอพวกยารักษาโรควิตามินหลายชนิดเลยนะคะ
โดยพันตำรวจโทเอกมหาสวัสดิ์
สารวัตรท่องเที่ยวจังหวัดระยองก็บอกค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ร่วมตรวจสอบเบื้องต้น
ก็พบว่าผู้ตายพอเดินทางเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกรา
ก็ไปเที่ยวทั้งที่พัทยาชนบุรี

สอบปากคำพนักงานโรงแรม
ก็พบว่าผู้ตายเอากุญแจ
ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ตอนประมาณบ่าย

พอไปพบอีกทีนึงก็คือเป็นศพแล้ว

สันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้ตายอาจจะมีโรคประจำตัว
หรือว่าอาจจะกินยาไวอากร่าก่อนไปเล่นน้ำ
แล้วก็ทำให้เกิดอาการช็อกหมดสตินะคะ

แล้วทำไมศพถึงอยู่ในสภาพที่เปลือย
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็คาดว่า
ผู้ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

แล้วก็ถูกคลื่นซัดหลุดไประหว่างจมน้ำหรือไม่

ซึ่งพนักงานก็ได้ส่งศพไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ